คุณผู้ชมฮะมาติดตามสถานการณ์โควิดในแต่ละจังหวัดกันบ้างนะครับ
ซึ่งแต่ละจังหวัดก็มีเคสที่แตกต่างกันออกไปนะครับที่นครศรีธรรมราชเนี่ย
ตอนนี้ทางสสจจังหวัดเตรียมเอาผิดกับหนุ่มสาวคู่หนึ่งนะครับ
ที่รู้ตัวว่าตัวเองนั้นติดโควิดแต่ก็ยังเดินทางนั่งเครื่องบินจากกรุงเทพ
แล้วมารักษาตัวที่นครศรีธรรมราชนะครับ
ขณะที่เชียงใหม่เองก็ถือว่าเป็นหนึ่งในห้าจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อสูงนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องดูเรื่องของเตียงว่าอาจจะไม่มีเตียงเพียงพอในการรองรับนะครับ
ดูยอดของการติดเชื้อรายใหม่สำหรับวันนี้กันก่อนนะครับ
ซึ่งยอดการติดเชื้อรายใหม่สำหรับโควิด สิบเก้า วันนี้พบเพิ่มขึ้นถึง เก้าร้อยหกสิบห้า รายนะครับ
แล้วก็มีผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศในเก้ารายนะครับ
ผู้ติดเชื้อสะสม สามหมื่นสี่พัน กว่ารายผู้เสียชีวิตวันนี้ไม่มีเพิ่มเติมนะครับ
ก็ยังอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด รายนะครับ
โดยที่เชียงใหม่วันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มถึงสองร้อยหกสิบราย
รวมผู้ติดเชื้อสะสมในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นี่คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด รายนะครับ
นายแพทย์จตุชัยมณีรัฐนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ยอมรับนะครับว่า
หากตัวเลขผู้ป่วยโควิดยังอยู่ในระดับนี้
ก็อาจจะเกินกำลังที่โรงพยาบาลหลักและโรงพยาบาลสนามจะรับได้ที่ หนึ่งพันสามร้อย เตียง
ซึ่งจากการประเมินนั้นน่าจะไม่เพียงพอนะครับ
ตอนนี้ได้มีการขยายโรงพยาบาลสนามในเฟสสามเพิ่มอีก หนึ่งพัน เตียง
ศูนย์การประชุมและแสดงนิทัศกาล
แล้วก็จะมีเตียงรองรับผู้ป่วยที่ศูนย์ฝึกรอดออีกหนึ่งร้อยยี่สิบเตียง
ขณะที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้นั้นได้เตรียมใช้ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ
ในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามสำรองโดยมีเตียงอีกสี่ร้อยเตียงด้วยนะครับ
ส่วนที่ประจวบคิริขันซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในห้าจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อสูงนะครับ
โดยสถานการณ์ก็น่าเป็นห่วงนะครับ
วันนี้วันเดียวพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดราย
แพร่ระบาดมาจากผู้ที่มีประวัติทำงานพาร์ทไทม์ที่คริสตันผับกรุงเทพ
แล้วก็สามีที่เดินทางมาเที่ยวที่มายาผับในพื้นที่อำเภอหัวหินแล้วก็แพร่เชื้อต่อนะครับ
ทำให้ยอดผู้ป่วยสะสมในจังหวัดขณะนี้นะครับมี สามร้อยสามสิบสี่ รายครับ
ส่วนที่นครราชศรีมามีการเฝ้าระวังในคลัสเตอร์ของร้านหมูกระทะนะครับ
เพราะว่ามีผู้ติดเชื้อระลอกใหม่สะสมของจังหวัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามราย
ก็มีการเตรียมสารที่เป็นโรงพยาบาลสนามรองรับผู้ป่วยเพิ่ม
โดยพบเป็นคลัสเตอร์ใหม่ในร้านหมูกระทะแห่งหนึ่งในตำบลในเมืองอำเภอเมืองนะครับ
มาจากผู้ป่วยติดเชื้อซึ่งเป็นลูกค้าได้เข้ามานั่งรับประทานอาหารในร้านหมูกระทะเมื่อวันที่ ห้า เมษายน
จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ตรวจเชิงรุกหาเชื้อจากพนักงานในร้าน พบว่าพนักงานนะครับซึ่งมีอยู่ ยี่สิบเก้า คน
ตอนนี้ตรวจพบเชื้อเบื้องต้น สิบสาม คน แล้วก็น่าจะสรุปว่ามีการพบเชื้อ สิบเจ็ด คน รวมถึงเจ้าของร้านด้วยนะครับ
ที่จังหวัดชนบุรีนะครับก็เป็นหนึ่งในห้าเหมือนกันของจังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อสูงสุดนะครับ
ก็ตอนนี้พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ประจำวันอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ราย
ส่วนใหญ่เชื่อมโยงกับคลัสเตอร์สารบันเทิง
สารบันเทิงที่พัทยาศรีราชาย่านรัชดากรุงเทพ
แล้วก็ที่ระยองรวมถึงงานมอเตอร์โชว์นะครับ

ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดนายจำเรินทิพยพงธาดา
สั่งยกเลิกงานประเพณีปล่อยเต่าครั้งที่ ห้าสิบสอง
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณชายหาดท้ายเหมือง
ที่เพิ่งจะมีพิธีเปิดเมื่อค่ำวานนี้คือ สิบสอง เมษายนนะครับ
โดยให้มีกิจกรรมได้อีกหนึ่งคืนภายใต้มาตรการป้องกัน
หลังจากได้รับรายงานว่ามีผู้ป่วยยืนยันเพิ่มขึ้นอีกสี่รายครับ
ส่วนกรณีของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ก็มีเคสของคนที่รู้ตัวว่าติดเชื้อแต่ว่าปกปิดข้อมูล
แล้วก็ขึ้นเครื่องบินเดินทางมาที่นครศรีธรรมราชนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนครศรีธรรมราชนะครับ
ก็ได้เดินทางไปรับตัวหญิงสาววัย ยี่สิบหก ปี
ที่ตรวจพบเชื้อโควิดสิบเก้าตั้งแต่ที่กรุงเทพมนคร
แต่ว่าปกปิดข้อมูลตนเอง
แล้วก็ขึ้นเครื่องบินสายการบินไทยไลออนแอร์จากสนามบินดอนเมือง
มายังสนามบินนครศรีธรรมราช
เมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา
เพื่อที่จะมาพบกับแฟนนะครับ
ซึ่งเป็นผู้ชายที่บินมาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ
แล้วจากนั้นได้มีการโทรหาเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ให้มารับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะครับ
หลังสอบสวนยังพบว่าแฟนนุ่มวัย ยี่สิบหก ปีของหญิงคนดังกล่าวนั้น
ก็ได้นั่งเครื่องบินมาก่อนหน้านี้
โดยมาในตอนเช้าของวันที่ สิบเอ็ด เมษายน

ทั้งที่ก็รู้ตัวว่าติดเชื้อโควิดตั้งแต่ที่กรุงเทพแล้วนะฮะ
ล่าสุดทางสสจนครศรีธรรมราช
นิติกรฝ่ายกฎหมายตรวจสอบข้อเท็จจริง
หากพบมีเจตนาในการปกปิดข้อมูล
ก็จะต้องเอาผิดตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ขณะที่ทางด้านรองอธิบดีอายการ
สำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาคเก้า
นายโกศลวัฒน์อินทุจันยงนะครับ

เรียกร้องให้ผู้ที่มีหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย

เพราะเมื่อรู้ตัวว่าติดโควิดก็ต้องกักตัว
รู้ตัวว่าติดโควิดที่กรุงเทพยังขึ้นเครื่องบินกลับนครศรีธรรมราช

ใจคุณทำด้วยอะไรนี่คือสิ่งที่โพสต์ไว้นะครับ
แล้วก็มีการโพสต์เพิ่มเติมบอกว่าให้พาผู้โดยสารทั้งหมดไปเสี่ยง
ไม่ใช่รู้เท่าไม่ถึงการแต่พฤติการแบบนี้เรียกว่าจงใจ
แพ่งนะครับให้จ่ายค่าเสียหายแก่ผู้ได้รับความเสียหายด้วย
และรัฐก็เสียหายต้องรักษาดูแลคนที่ติดเชื้อจากคุณ
รัฐเรียกค่าเสียหายจากคุณได้
กฎหมายอาญามีโทษจำคุกและปรับด้วยนะครับจึงขอให้กระทรวงสาธารณสุข
เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยกันแจ้งความดำเนินคดีเราจะไม่ปล่อยให้กฎหมาย
เป็นแค่ตัวหนังสืออันนี้ก็เป็นเคสที่สำคัญที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะครับ